ทีนี้มาดูยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณผู้ชม ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รายค่ะ
แล้วตอนนี้นะจากวันที่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ที่เป็นการระบาดระลอกใหม่ตอนนั้นเนี่ย
เพียงหกจังหวัดตอนนี้ลามปามเข้าไปค่ะ
สำหรับประเทศไทยมีเชื้อกระจายไปแล้วถึงห้าสิบหกจังหวัด
เว้นไว้ ยี่สิบ จังหวัดอีกหนึ่งกับอีกหนึ่งเขตการปกครองเหรอ
ตอนนี้กระจายไปแล้วห้าสิบหกจังหวัดค่ะ
มาดูกันหน่อยนะคะสำหรับยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสม
เมื่อวานนี้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รายนะคะ เป็นการติดเชื้อภายในประเทศ แปดสิบสอง ราย
ติดเชื้อในแรงงานต่างด้าวจากการคัดกรองเชิงรุก สี่ร้อยสามสิบเก้า ราย
อันนี้สำคัญเลยนะคะการทำงานเชิงลุกของเจ้าหน้าที่
รวมผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศไทยตอนนี้ คุณดูนะคะ ครับ
รายจากก่อนหน้านี้ที่ตัวเลขเนี่ย
ค่อนข้างที่จะคงที่อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย ราย
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมในประเทศไทย แปดพันเก้าร้อยหกสิบหก ราย
จาก ห้าพันสองร้อย มา แปดพันเก้าร้อย ใช้เวลาไม่ถึงสองสัปดาห์
กระโดดขึ้นมาเร็วมากนะคะแล้วแบ่งเป็นนะคะ
ติดเชื้อภายในประเทศ หกพันเก้าร้อย รายจาก แปดพันเก้าร้อยหกสิบหก ราย
แล้วก็เป็นแรงงานต่างด้าว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ราย
มีคนรักษาหายแล้ว สี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
หรือว่าคิดเป็นสักประมาณหนึ่งจุดคิดเป็นหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะครึ่งหนึ่งอะนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตหกสิบห้ารายด้วยกันค่ะ
เพิ่มมาก็คือจังหวัดน่านแล้วก็สิงห์บุรีนะคะ
ดูสถิติผู้ติดเชื้อโควิด
แยกระหว่างคนไทยก็คือคุณผู้ชมเห็นนะคะ
เส้นสีแดงกับแรงงานต่างด้าวเส้นสีเขียว
จะพบว่าการติดเชื้อสวนทางกัน หนึ่ง มกราคมคนไทยติดเชื้อ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
แรงงานต่างด้าวหกราย สองมกราคมคนไทยติดเชื้อสองร้อยสิบสี่ราย
แรงงานต่างด้าว สามสิบสอง ราย วันที่ สาม มกราคมคนไทยติดเชื้อ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
แรงงานต่างด้าว ยี่สิบ ราย พอมาวันที่ สี่ มกราคมดูตามไปเลยนะคะ ครับ
กราฟเนี่ยมันสวนทางกันก็คือมีจุดตัดเกิดขึ้นเห็นไหมคะ
คนไทยติดเชื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย แต่ต่างด้าวพุ่งมาเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
เมื่อวานนี้ ห้า มกราคม คนไทยติดเชื้อ แปดสิบสอง ราย
ส่วนแรงงานต่างด้าว สี่ร้อยสามสิบเก้า รายที่มันสวนทางกันแบบนี้
เป็นเพราะมาตรการก็คือจำได้ไหมคะการตรวจเชิงรุกนั่นเองนะคะ
แต่บางทีชาวเน็ตเขาบอกว่าข้อมูลที่สวบคอแถลงมันตรงหรือเปล่า
มันจริงหรือเปล่าทำไมในจังหวัดเขารู้กันอีกอย่างพูดกันอีกอย่าง
ตัวเลขก็สูงทำไมรายงานมามันน้อยจังอะไรแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าจะชี้แจงกันอย่างไรทีนี้เราพาไปดูรายจังหวัดเพิ่มเติมกันนิดหนึ่ง
คุณผู้ชมเริ่มที่สมุทรสาครกันก่อนนะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้
เผยแพร่ยอด หกโมงเย็นเมื่อวานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หกสิบเจ็ด ราย
ฝั่งสีแดงนะฮะบวกหกสิบเจ็ดนะพบจากการตรวจเชิงรุกสี่สิบเจ็ดราย
แยกเป็นคนไทยหกรายต่างด้าวสี่สิบเอ็ดรายส่วนตรวจพบที่โรงพยาบาลก็มียี่สิบราย
เป็นคนไทยสิบสี่แล้วก็ต่างด้าวหกนะฮะสมุทรสาครก็สะสมที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด รายนะครับ
ขยับไปสมุทรสงครามครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกสองรายเป็นหญิงอายุห้าสิบปีทำงานโรงงานอาหารทะเลแปรรูป
แล้วก็อีกรายนะครับเป็นชายอายุสามสิบปีเป็นพนักงานคุมเครื่องห้องแอร์บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
ทำให้ขณะนี้นะครับมียอดสะสมอยู่ที่ ยี่สิบหก รายแล้วนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ไปดูจังหวัดจันทบุรีกันหน่อยจันทบุรีเนี่ยก็ตอนนี้เป็นพื้นที่สีเลือดหมูแล้วนะคะ นะคะ ครับ
เป็นพื้นที่ควบคุมเข้มงวดนะคะนายสุธีทองย้ำผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่า
พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก ยี่สิบเจ็ด รายเมื่อวานนี้เป็นผู้ติดเชื้อจากการคัดกรองเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงชุดที่ แปด
แล้วก็อยู่ระหว่างการสรุปไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดทำให้ตอนนี้จังหวัดจันทบุรี
มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมในจังหวัดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายด้วยกันค่ะ ครับ
ส่วนที่ปราจีนบุรีนะครับคุณวรพันธ์สุวรรณนุชนะฮะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี
ผู้หญิงคนนั้นเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็เดินทางไปสังสรรค์แล้วก็ทำบุญ
เมื่อวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดธันวาคม
เพราะว่าการตรวจเป็นการสุ่มตรวจไปพบผู้ติดเชื้อห้ามราย
เป็นผู้ชายหนึ่งรายผู้หญิงสี่รายทั้งหมดเลย
ซึ่งไปสัมผัสใกล้ชิดกันเพราะว่าเป็นกลุ่มที่สังสรรค์นั่งดื่มสุราสูบบุหรี่ร่วมกัน

ตอนนี้ทั้งหมดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
ทำให้ปราจีนบุรีตอนนี้ยอดสะสมทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดราย
คุณผู้ชมบอกว่าอยู่นนใช้ชีวิตระแวงมาก
จากไม่ค่อยออกไปไหนตอนนี้ไม่คิดจะออกไปไหนแล้ว
มาดูสถานการณ์ในจังหวัดของท่าน
นนทบุรีนะครับศูนย์ข้อมูลโควิดรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกห้าคน
โดยหนึ่งในจำนวนนี้เป็นชายไทยอายุห้าสิบห้าปี
เขาขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาดบางบัวทอง
แล้วก็รับจ๊อปขับรถตู้รับส่ง

ท่านเจ้าอาวาสวัดละหารอะอืมอ่า
ที่ท่านติดโควิดสิบเก้านะครับพระครูสิริธรรมภากับพระลูกวัดนะครับ
แล้วก็เดินทางไปหลายที่ด้วย
ทำให้ขณะนี้นะยอดผู้ติดเชื้อของจังหวัดนนทบุรีรอบใหม่อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองรายครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะนายแพทย์พีระอารีรัตน์สาธารณสุขจังหวัด
ก็มีการรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รอบใหม่เพิ่มอีก สาม รายด้วยกัน
รายแรกเป็นชายอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะไปสนามชนไก่ป่าโมกอินเตอร์จังหวัดอ่างทอง
ส่วนรายที่สองเนี่ยเป็นชายอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะไปสนามชนไก่สาลาแดงจังหวัดอ่างทอง
รายที่สามเป็นหญิงอายุสิบเก้าปีอยู่บ้านบริเวณเดียวกับผู้ติดเชื้อ
รายที่เก้าไปสนามชนไก่ที่จังหวัดอ่างทองทั้งสองแห่งมาเห็นไหม สนามชนไก่บอนนี้
แล้วไปเชื่อมโยงกับสนามชนไก่ที่อ่างทองงั้นขอดูที่อ่างทองนิดนึงแล้วกัน
นายขจรเกียรติรักพาณิชมณีครับท่านผู้ว่าอ่างทองโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
พบผู้ติดเชื้อเพิ่มมา สิบสาม รายครับแน่นอนเกี่ยวข้องกับสนามชนไก่
ทำให้ตอนนี้ที่อ่างทองมียอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดรายรักษาอยู่ห้าสิบหกราย

ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแถลงว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสองรายนะครับ
อยู่ที่อำเภอบางปลาม้ารายแรกเป็นชายไทยอายุสามสิบห้าปี
เขามีประวัติไปสนามชนไก่ป่าโมกอินเตอร์ที่อ่างทอง
แล้วก็นำไก่ไปเทียบคือเขาเอาไก่ไปเทียบคือเอาไปเทียบกันก่อนตีนะครับนะครับ
ที่ทุ่งวัดป่าพลึกนะครับส่วนอีกรายเป็นชายอายุสามสิบสี่ปีครับ
ขายน้ำปั่นอยู่หน้าวัดเสาทงเอาไก่ไปเทียบเหมือนกันที่ทุ่งวัดป่าพลึกนั่นแหละ
ทำให้ขณะนี้นะครับมียอดสะสมอยู่ที่ สิบสาม ราย
ขณะเดียวกันนะครับที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดอำเภอสองพี่น้อง
ส่งผู้ป่วยที่หายขาดหายขาดนะครับจากโควิด สิบเก้า แล้ว ห้ารายกลับบ้านนะครับ
ส่วนที่โคราชเป็นยังไงบ้างล่ะครับที่โคราชนะฮะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมานะฮะนายวิเชียรจันทราโนไทยครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะแถลงพบผู้ติดโควิดเพิ่มอีกสองราย
เป็นสองสามีภรรยาอายุห้าสิบเก้าปีแล้วก็ห้าสิบห้าปี
มีประวัติเดินทางไปเที่ยวที่พิจิตร
แล้วก็ไปร่วมฉลองปีใหม่กับครอบครัว
มีหลานชายติดโควิดสิบเก้าร่วมงานด้วย
ก็เลยต้องไปตรวจหาเชื้อและพบว่าติดเชื้อในวันที่สี่มกราคม
รักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
และตอนนี้ยอดสะสมของนครราชศรีมาติดเชื้อเก้าราย
แล้วก็รักษาหายแล้วสองรายครับ

ท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแถลงว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคนครับ
เป็นชายชาวไทยใหญ่อายุ ยี่สิบแปด ปีทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านวอร์มอัพ
จำได้ไหมครับว่ามีคนติดโควิดเข้าไปเที่ยวนะฮะในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
คือทำงานอยู่โซนผับแล้วครับโซนผับมันก็ค่อนข้างจะแออัดหน่อยนะฮะ
จุดเดียวกับที่แม่ค้าสาวผู้ติดเชื้อเข้าไปเที่ยวนั่นแหละฮะ ค่ะ
พูดถึงเจียงใหม่นะคะ ผู้ป่วยรายที่ห้าสิบของจังหวัดเป็นแม่ค้าอายุยี่สิบห้าปี
ขายอาหารปรุงสุกตามตลาดนัดนะคะเธอตระเวนไปเที่ยวห้าผับกับอีกสามจังหวัดนะคะ
ล่าสุดเธอออกมาโพสต์เฟซบุ๊กขอโทษนะคะบอกว่าเธอไม่รู้จริงว่าเธอป่วยเป็นโควิด
แล้วก็ไม่รู้ว่าไปรับเชื้อมาจากที่ไหนนะคะคือคนในจังหวัดเชียงใหม่คนไทยอาจจะให้อภัย
แล้วก็รับคำขอโทษแต่ว่าโควิดมันไม่รับคำขอโทษเพราะอะไรเพราะว่าล่าสุดค่ะเชื้อในตัวเธอเนี่ยไปแพร่กระจาย
ให้กับคนที่คุณบอกพนักงานเสิร์ฟร้านวอร์มอัพ
ร้านวอร์มอัพเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าผับที่เธอตระเวนเที่ยวนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์
ก็ได้มีการแถลงยืนยันแล้วนะคะสำหรับจังหวัดเชียงใหม่
พบผู้ป่วยรายที่ห้าสิบเอ็ดค่ะเป็นชายอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวไทยใหญ่
เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ในร้านวอร์มอัพนะครับ
ประวัติไม่พบว่ามีการเคลื่อนย้ายข้ามแดนแล้วก็ไม่พบว่าไปพื้นที่เสี่ยง
ทำงานที่ร้านวอร์มอัพเนี่ยมากว่าสี่ปีแล้วนะคะ
ในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมได้ไปทำงานในโซนผับ
โซนเดียวกับที่แม่ค้าสาววัย ยี่สิบห้า ปี เป็นผู้ป่วยรายที่ ห้าสิบ ของจังหวัดเนี่ย
ไปนั่งอยู่ตรงจุดนั้นแล้ววอร์มอัพอะคุณ

ไปเต้นไปร้องไปใช่ไหม
ตะโกนไงน้ำลายก็กระเด็นใช่ไหมคะ
อากาศก็ถ่ายเทไม่สะดวกด้วยทำให้ง่ายต่อการติดเชื้อนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจหาเชื้อสำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแล้วนะคะ
คนในครอบครัวคนที่ทำงานใกล้ชิดในร้าน
รวมทั้งผู้สัมผัสเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำไปแล้วกว่า สามร้อย ราย
โดยตีกรอบการระบาดในโซนผับของสถานบันเทิงที่เป็นพื้นที่เสี่ยงสูง
ผู้ว่าบอกว่าผู้ติดเชื้อทั้งสองรายเป็นการนำเชื้อเข้ามาในจังหวัด
เพราะที่ผ่านมาไม่พบการแพร่ระบาดในพื้นที่
จึงต้องมีการยกระดับมาตรการของจังหวัดสูงขึ้นเข้มงวดขึ้นเข้มข้นขึ้น
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในจังหวัดลดการแพร่ระบาดเบื้องต้นในวันนี้คือ หก มกราคม
ผู้ว่าบอกว่าจะประกาศให้สถานบันเทิงผับบาร์หยุดเป็นเวลา สิบสี่ วัน
วันก็เท่ากับระยะการฟักตัวของเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
เพื่อให้สามารถควบคุมและลดการแพร่ระบาดได้
ส่วนร้านอาหารแล้วก็สถานประกอบการอื่นจะพิจารณาในลำดับต่อไป
เพราะฉะนั้นคอยฟังคำประกาศจากทางจังหวัดนะคะชาวเชียงใหม่ค่ะ
บรรดานักเที่ยวราตรีที่ไปสถานบันเทิงห้าแห่ง
ที่ตรงกับไทม์ไลน์ของแม่ค้าสาวนะคะมีอะไรบ้างหนึ่ง
พากันไปไปขอตรวจคัดกรองเก็บตัวอย่างสารคัดหลังตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่โรงพยาบาลเอกชนคิวแน่นกันแต่เช้าเลยค่ะ
ทยอยกันมาทั้งวันเลยนะคะจนทางโรงพยาบาลต้องจัดเตรียมสถานที่ตรวจ
เพิ่มเป็นสองจุดด้วยกันส่วนเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่
แล้วก็สถานบันเทิงทุกแห่งที่แม่ค้าคนนี้เขาไปเที่ยว
รวมทั้งตลาดนัดมีโชคพลาซ่าที่เขาไปขายของที่นั่นด้วยนี่นะคะ อ่า
ผมต่อเลยพาคุณผู้ชมไปเจาะในเคสของจังหวัดนนทบุรีเลยแล้วกันนะฮะ
หลังจากที่เจ้าอาวาสวัดละหารท่านก็ติดโควิดสิบเก้าไป
เมื่อวานท่านอัดคลิปเสียงว่าท่านอาการเป็นอย่างไร
แต่ล่าสุดนั้นปรากฏว่าคนขับรถของท่านก็เป็นโควิดสิบเก้าด้วย

ผู้ติดเชื้อรายนี้เป็นรายที่เก้าสิบเก้าของจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ในกลุ่มของการระบาดรอบใหม่นะครับเป็นผู้ชายอายุห้าสิบห้าปีนะฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เขาทำคือขับรถรับส่งท่านเจ้าอาวาส
ที่ตลาดบางบัวทองตั้งแผงอยู่ใกล้กับร้านนำทองเยาวราชนะฮะ

หลังจากนั้นก่อนเที่ยงไปกินข้าวที่ร้านอาหารกับภรรยาอยู่ที่หน้าวัดละหาร
ตกเย็นกลับไปที่ซอยสามวังนะฮะ
จากนั้นขับรถพาท่านเจ้าอาวาสกับพระลูกวัดไปประชุมที่วัดบัวขวัญ
ไปกินข้าวคนเดียวและรอพระอยู่ในรถจนได้เวลากลับ
ค่ะ อะสองวัดแล้วนะฮะสิบเก้า
ธันวาคมรับเจ้าอาวาสไปงานวันเกิดหลวงพ่อ
ที่วัดเขากำแพงจังหวัดสุพรรณบุรี

บ่ายกลับมาที่วัดแล้วก็ไปอยู่ร้านกับภรรยา
ตกเย็นพาเจ้าอาวาสไปวัดครองตาคล้ายวัดครองตาคล้ายนะฮะ
อันนี้อีกวัดหนึ่งแล้วส่วนยี่สิบธันวาคม
ตอนเช้าไปขายลอตเตอรี่ตลาดบางบัวทองนาเที่ยงรับเจ้าอาวาส
ไปวัดอินทราวาสกรุงเทพไปวัดอินทราวาสในกรุงเทพนะครับ
อันนี้วันที่ยี่สิบอ่าตรวจสอบกันหน่อยส่วนยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไทม์ไลน์เขาคือขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดบางบัวทองแห่งเดียว
ยี่สิบสี่ธันวาคมตอนเช้าไปขายลอตเตอรี่นะครับที่ตลาดบางบัวทองนะฮะ
จากนั้นรับเจ้าอาวาสไปวัดจันทร์ประดิษฐารามครับอีกหนึ่งวัดแล้วครับ
ไปวัดจันทร์ประดิษฐารามครับยี่สิบห้าธันวาคมรับท่านเจ้าอาวาสไปวัดอเนกครับ
จากนั้นไปวัดโบดที่ปฐุมอีกครับยี่สิบหกธันวาคมขายลอตเตอรี่ครับ
อยู่ที่ตลาดกับภรรยานะบางบัวทองยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ไปรับส่งเจ้าอาวาสที่งานแต่งข้างวัดโพครับแล้วก็กลับไปขายลอตเตอรี่
ส่วนช่วงบ่ายรับส่งเจ้าอาวาสที่วัดสังวรพิบูลขออภัยสังวรพิมลภัยบูลครับ
นี่อีกหนึ่งวัดโอ้โหหลายวัดเหมือนกันนะฮะยี่สิบเก้าธันวาคมครับ
ไปส่งลอตเตอรี่ที่วัดมะเดือครับแล้วก็ไปวัดต้นเชือกครับ
แล้วก็ไปส่งลอตเตอรี่ต่อที่วัดสะพานสูงอีกครับส่วนปลายปี
ร่วมงานปีใหม่ที่บ้านหลานครับแล้วก็ไปตรวจโควิดวันที่หนึ่งมกราคม
และพบว่าติดเชื้อวันที่สองมกราคมที่บอกว่าไทม์ไลน์โหดเพราะว่าก็ไปหลายวัดอยู่นะฮะ
แล้วก็ทุกวัดนั้นก็ไปกับท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ไปขายลอตเตอรี่
ก็จะมีการหยิบจับลอตเตอรี่ให้กับลูกคงลูกค้ากันไปอ่า
ใครอยู่ไทม์ไลน์เดียวกันกับเขาไปตรวจซะละกัน
ที่สำคัญมันล้างมืออย่าลืมนะคะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ